คุณผู้ชมครับไปดูที่จังหวัดชายภูมิ

ค่ะ มันมาได้ยังไงมันเป็นห้อยอยู่เต็มต้นไม้ อ่างงไหมฮะ
ทรงห้อยเต็มต้นไม้เลยนะครับ
เป็นยกทรงที่น่าจะถูกขโมยมาแล้วมาแขวนไว้เต็มต้นไม้แบบนี้เลย
ชาวบ้านชาวช่องเขาบอกโอ้โหนี่มันเป็นป่ายกทรงหรือยังไงนะครับ
ทรงบางตัวพบร่องรอยถูกมีดกรีดเจาะเป็นรูโหว
ก็คาดว่าน่าจะเป็นพวกโรคจิตขโมยมา
เอามาสูดดมเอามาสำเร็จความไคร้เอามาทำทารุณกรรมแบบนี้

ได้นำกำลังเข้าไปในป่าเนื้อที่ประมาณเจ็ดสิบไร่
ท้ายหมู่บ้านศรีพัฒนาหมู่ที่สิบตำบลช่องสาม
หมออำเภอแก้งเคราะห์จังหวัดชายภูมิ
หลังจากได้รับแจ้งจากชาวบ้านรายหนึ่งว่า
พบชุดชั้นในสตรีจำนวนมากที่บริเวณป่าดังกล่าว

เจ้าหน้าที่กู้ภัยเดินเข้าไปในป่าหนึ่งร้อยเมตร
ไปเจอชุดชั้นในสตรีขนาดต่างทั้งเล็กทั้งใหญ่

ผูกติดกันไว้กับต้นไม้ทั่วบริเวณนี้เลยนะครับ
เมื่อนำออกมานับได้คุณทายซิว่ากี่ตัวฮะสองร้อยยี่สิบ

ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นพวกโรคจิตในหมู่บ้าน
แอบขโมยของชาวบ้านมา
ที่เขาแขวนที่เขาตากไว้
ขโมยมาเสร็จเอามาสูดดมเอามาสำเร็จความไคร่
จากการตรวจสอบพบว่าชุดชั้นในบางตัวมีร่องรอย
คล้ายโดนมีดหรือว่าของมีคมกรีดเป็นรูโว

ใช้สำหรับสำเร็จความไข้ตามพฤติกรรมที่เขาชอบนะฮะ

แล้วก็ชาวบ้านผู้หญิงหลายคนที่ทราบข่าว

ทุกคนเห็นแบบนี้แล้วกลัว
กลัวนะคุณนะกลัวคนโรคจิต
กลัวว่าหมู่บ้านจะไม่มีความปลอดภัย
และคิดว่าคนที่ทำแบบนี้น่าจะจิตไม่ปกติแล้วล่ะ
พอมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ทีนี้ไม่กล้าอยู่บ้านคนเดียวเลย
แล้วก็ไม่กล้าออกไปไหนมาไหนคนเดียวเลยในยามค่ำยามกลางคืน

ดูเอาเลยค่ะ ท่านผู้ชม ดูเสื้อใน มันเป็น โรคจิต
เขาว่าหวยคนวิปริตนะคะ เนี่ยแช่ชั้นในเนี่ยเข้ามาใส่รถเลยค่ะ ดูเลยนะคะว่ามันจะเป็นแบบไหน บ้านอยู่ในป่านะคะ ดูเลยค่ะเนี่ย น่าเกลียดมากๆเลย มีมีโรคจิตนะคะ กลัวค่ะ กลัวมาก มันอยู่มันอยู่ในป่า เรากลัวไหมเนี่ย กลัวให้มาทำอะไร

คือเริ่มต้นด้วยการขโมยชุดชั้นใน

หลังจากนี้ไม่รู้จะทำอะไรผู้หญิงเขาอีกนะครับ

ช่วยติดตามจับกลุ่มคนร้ายโรคจิตรายนี้

มีทั้งชาวบ้านแล้วก็มีโรงเรียนด้วยนะ

กลัวจะเป็นอันตรายกับเด็กนักเรียนแล้วก็ผู้หญิงนะครับ

ช่วยสอดส่องดูแลตัดต้นไม้บริมทาง

เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของชาวบ้านนะครับ